สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะ ช่วงนี้มาเกาะติดข่าวด่วนกับทางไทยรัฐทีวีนะคะ
อย่างที่เราได้รายงานกันไปอย่างต่อเนื่องเรื่องของคุณแตงโมนิดาหลังจากที่เธอตกเรือ
แล้วก็ศูนย์หายไปในแม่น้ำเจ้าพระยา ปฏิบัติการค้นหาดำเนินมาประมาณ สามสิบแปด กว่าชั่วโมง
ในท้ายที่สุดแล้วล่าสุดคือพบร่างของเธอแล้วนะคะ
คุณผู้ชมคะการดำเนินการค้นหานะคะคุณแตงโมเนี่ยซึ่งณเวลาแรกเนี่ยเรายังคงระบุว่าเธอยังคงเป็นผู้สูญหายนะคะ
แล้วก็เจ้าหน้าที่เนี่ยทุกหน่วยงานเนี่ยกว่าร้อยชีวิตใช้เวลาในการค้นหาร่างของเธอ
อย่างที่พี่ปอบอกไปว่าเกือบสามสิบเก้าชั่วโมงแล้วนะคะจนถึงณเวลานี้
สุดท้ายค่ะคุณผู้ชมคะจริงทางไทยรัฐของเราเนี่ยมีการไลฟ์ผ่านทาง เฟซบุ๊ก อยู่ตลอดเวลาด้วยนะคะ
ติดตามเกาะติดกับสถานการณ์นี้แล้วกลายเป็นว่าสุดท้ายพบร่างของเธอค่ะ
ลอยอยู่บริเวณหน้าโป๊ะจุดเกิดเหตุอย่างที่บอกว่ามีการค้นหาแล้วก็วันที่เกิดเหตุ
ก็คือตั้งแต่ช่วงของคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ค่ะ
แล้ววันนี้ก็กลายเป็นข่าวเศร้าทั้งที่จริงแล้วหลายคนก็พยายามจะส่งกำลังใจให้กับครอบครัว
แล้วก็คนที่รักเธอว่าคาดหวังว่าจะพบเธอในลักษณะที่บาดเจ็บจะดี
ใช่ค่ะคือรอดชีวิตมานะคะแต่ว่าตอนนี้ก็ยืนยันแล้วอะค่ะว่าเป็นร่างของคุณแตงโมนิดาจริงนะคะ
อยู่ใกล้กับจุดท่าเรือพิบูลสงครามที่ทางผู้สื่อข่าวแต่ละสำนักเนี่ยไปเกาะติดสถานการณ์กันอยู่ตรงจุดนั้น
ซึ่งจุดที่พบศพมีรายงานว่าเพิ่งทำพิธีโปรยดอกไม้ แล้วศพเนี่ยจู่ๆก็ลอยขึ้นมากลางแม่น้ำเลยนะคะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่นำร่างเข้ามาสู่ฝั่งแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะต้องส่งให้ทางนิติเวชเพื่อตรวจพิสูจน์สาเหตุการเสียชีวิตอีกครั้งหนึ่ง
ทางคุณแม่ก็มีรายงานว่ากำลังรีบเดินทางมาจากสภ.เมืองนนทบุรีเพื่อจะมาดูศพของลูกสาวด้วยนะคะ
ใช่ค่ะก็คุณผู้ชมคะช่วงเช้านี่จริงแล้วเราก็จะมีเห็นภาพว่า
พี่ชายเนี่ยคุณดายศเดชจบเนี่ยพี่ชายของคุณแตงโมนิดาเองเนี่ย
ก็มีการลงเรือมีการไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ
เพื่อช่วยเปิดทางให้ได้พบเจอกับน้องสาวโดยเร็ว
แล้วก็นี่แหละค่ะสุดท้ายก็พบแล้ว
เบื้องต้นทางสถานีข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวนะคะ

คุณพี่ชายพี่ชายเขาก็ได้ให้สัมภาษณ์

ทุกฝ่ายคือทำงานกันมาอย่างหนักเขาทราบดี

แม้ว่าจริงแล้วอยากจะเจอน้องแบบเป็นมากกว่า
แต่ว่าก็บอกว่าดีใจแล้วที่น้องได้กลับบ้าน
ไม่ต้องทนหนาวอยู่ใต้น้ำแล้วนะคะ
คุณผู้ชมคะนี่ก็เป็นเหตุการณ์จ

ก็จะมีมาต่อเนื่องตั้งแต่เหล่าบรรดากลุ่มเพื่อนที่ไปด้วยกันทั้งหมดเนี่ย
ที่อยู่บนเรือทั้งหมดห้าคน
เข้าไปให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ
ที่สพนนทบุรี
ซึ่งก็มีความคืบหน้าจากเพื่อนในหลายทาง
โดยเฉพาะคุณปอเองที่เป็นหนึ่งในคนที่ขับเรือ
บอกว่ามีการสลับกันขับเรือกับอีกคนนึงด้วยนะคะ
แล้วก็รวมไปถึงก็มีการเล่าเหตุการณ์

ซึ่งก็หลังจากเกิดเหตุการณ์ตั้งแต่วันพระรหัสบดีที่ผ่านมา

เป็นคำถามสงสัยว่าแล้วเพื่อนหายไปไหนหมดหลังเกิดเหตุ
ทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็มีการออกมาให้ข้อมูล
เพื่อนหลายคนค่อนข้างที่จะอยู่ในอาการที่เครียด
แล้วก็ค่อนข้างที่จะตกใจกับเรื่องที่เกิดขึ้น
มีการเข้าไปติดต่อขอพบทนาย
ก่อนที่จะมาเจอกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะ
นี่ก็เมื่อคืนนี้จริงก็จะมีเหล่าบรรดากองทัพ สื่อมวลชนช่วยเหลือ ต่อจากนี้น

พอหลังจากเมื่อคืนนี้ก็นำพามาสู่การค้นหา
ที่เกิดขึ้นในช่วงเช้าของวันนี้
ก็อย่างที่บอกค่ะว่าเมื่อคืนนี้จริงก็

ใช่ค่ะเพราะว่าผู้สื่อข่าวของเราประจำจุดอยู่ที่ท่าเรือ

ก่อติดสถานการณ์กันตลอดทั้งวันเลยนะคะของปฏิบัติการค้นหา
แล้วก็จากรายงานข่าวที่มีก่อนหน้านี้ก็คือ
มีคนดังหลายคนที่เป็นเพื่อนคุณโมเนี่ยนะคะ
มาช่วยกันค้นหาอย่างต่อเนื่องแต่ก็ยังไม่มีใครพบ
และจุดตรงนี้เองจริงก็คือปักหลักค้นหากันมาหลายรอบแล้ว ใช่
จนกระทั่งในที่สุดอยู่ไม่มีใครคาดคิด
คือร่างของแตงโมนิดาก็ลอยขึ้นมาเหนือน้ำนะคะ
ในขณะที่พี่ชายเพิ่งจะขับเรือผ่านไปไม่นานเองในตรงจุดนั้น
พอพี่ชายเห็นเนี่ยพี่ชายก็เปิดใจบอกเลยว่า
คือทราบว่าน่าจะเป็นน้องแน่ทั้งที่ตอนแรกยังไม่ได้เห็นหน้านะคะ
แต่ว่าเห็นเสื้อผ้าก็ค่อนข้างมั่นใจว่าเป็นน้อง
และในท้ายที่สุดแล้วทางเจ้าหน้าที่ค่ะ
ก็ได้ไปเก็บกู้ร่างเพื่อที่จะขึ้นมาสู่ฝั่งนะคะ
ก่อนที่จะนำร่างขึ้นมาเนี่ยก็มีการคลุมห่อผ้าขาวไว้เรียบร้อย
เพื่อไม่ให้เกิดภาพที่ไม่ไม่งดงามนะคะของคุณแตงโมนิดา
แล้วก็เดี๋ยวอย่างที่บอกค่ะต้องส่งศพไปตรวจพิสูจน์นะคะ
ทางนิติเวชอีกครั้งถึงสาเหตุการเสียชีวิตด้วยนะคะ ค่ะ

คุณวิมลวันธรรมพักดีอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ

สวัสดีค่ะคุณนัทธนันค่ะ

นี้เราจะเห็นภาพความวุ่นวาย
ที่อยู่ที่บริเวณท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งนะคะ
เพราะว่าในขณะนี้ยืนยันชัดเจนแล้วนะคะ
ว่าร่างที่เราพบร่างที่เจ้าหน้าที่พบกลางแม่น้ำเจ้าพญา
เป็นร่างของคุณแตงโมนิดา
แล้วก็ขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบของทางเจ้าหน้าที่นะคะ
รวมไปถึงร้อยเวรของสพเมืองนนทบุรีนะคะ
กำลังมีการตรวจสอบแล้วก็ยืนยันศพ
เราจะเห็นว่าเบื้องหน้านั้นมีผู้ชายคนหนึ่งที่สวม หมวกยีนนะคะ
เสื้อกล้ามคนนั้นก็คือคุณดายศค่ะ
พี่ชายของคุณแตงโมนิดานะคะ
ซึ่งเป็นผู้ที่พบร่างของคุณนิดา

เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาบอกว่าได้ล่องเรือ
เพื่อที่จะค้นหาร่างของคุณนิดาร่วมกับคุณไทยนะคะ
ซึ่งระหว่างที่ผ่านจุดที่พบเนี่ย
ไม่ได้ห่างไม่ได้ไกลจากท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง มากนักนะคะ
คุณไทยเนี่ยเป็นคน เรียกให้ คุณดายศนะคะ
ได้ สังเกต อะไรบางอย่างกลางทะเล
ซึ่งคุณดายศบอกว่าทันทีที่เห็นเนี่ย
คุณดายศบอกว่าจำได้ทันทีเลยว่าเป็นน้องสาวแน่
เสียงของคุณดายศที่ให้สัมภาษณ์กับทางสื่อมวลชนนี่

แล้วก็ยกมือไหว้ขอบคุณเจ้าหน้าที่
ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจแล้วก็ช่วยกันตามหามาตลอดค่ะ
ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าในขณะนี้เจ้าหน้าที่
ที่เดินเข้าไปแล้วก็สวมหมวกก็คือแฟนของคุณแตงโมนะคะ
ใส่เสื้อสีดำสวมหมวกสีดำ

ตั้งแต่ศูนย์หายคุณเบิร์ตเนี่ยมาเฝ้าติดตามภารกิจ
การค้นหาคุณแตงโมนิดาตลอดเวลานะคะ และนี่ก็เป็นวัน
ที่ทุกคน ไม่อยากจะเชื่อว่าไม่เกิดปาฏิหาริย์ ค่ะ ตัวเขาเองเนี่ยร้องไห้ตลอดเวลาที่ที่ร่วมกับ เจ้าหน้าที่
ในการค้นหาตลอดพื้นน้ำของแม่น้ำเจ้าพญาค่ะ
คุณวิมลวันคะสรุปแล้วคนที่ไปเจอก่อนเลยเนี่ย
เป็นคุณดายศพี่ชายของคุณตังโมใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะเป็นคุณดายศซึ่งเป็นพี่ชายนะคะของคุณ แตงโมนิดานะคะ
ส่วนตอนนี้เป็นคุณตายสายทานที่กำลังให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนอยู่

ไม่สามารถที่จะเข้าไป รับฟังการให้สัมภาษณ์ได้
ค่ะการดำเนินการต่อจากนี้จะเป็นยังไงต่อคะ
คุณวิมลวันค่ะคือยังต้องรอคุณแม่เดินทางมาถึงตรงจุดนี้ก่อน
หรือว่าจะมีการส่งศพไปชนะสูตรก่อนยังไง
มีพี่ชายที่ยืนยันว่านี่คือคุณแตงโมนิดานะคะ
แล้วก็ต้องรอคุณแม่ด้วยเห็นว่าคุณแม่กำลังเดินทางมาจาก
สถานีตำรวจภูทร เมืองนนทบุรีนะคะ
ข้างผู้หญิงที่ให้สัมภาษณ์อยู่ก็คือคุณเต้พระรามเจ็ดนะคะ

ไม่น่าเชื่อว่าจุดที่พบร่างของคุณแตงโมนิดา
ก็คือจุดที่คุณเต้พระรามเจ็ด
หรือว่าคุณเต้มงคลกิจสุขสินทรานนท์
นำเอาดอกไม้ไปโปรยกลาง กลางแม่น้ำเจ้าพญาที่ผ่านมา
คุณเต้บอกว่าเมื่อคืนเนี่ยฝันแปลก

แล้วก็เอาดอกไม้เดี๋ยวไปโปรยและจุดที่เจอร่างของคุณแตงโมนิดา
ก็คือจุดนั้นเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวจะขอฟังเสียงของคุณต่ายสายธาร
พอจะสามารถตัดสลับให้เราได้ยินเสียงสักหน่อยไหมคะ
ค่ะตอนนี้ ตอนนี้คุณแม่ ของคุณแตงโมนิดา
เดินทางมาถึงที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งแล้วนะคะ
กำลังจะ เข้าไปที่บริเวณที่กำลังมีการชันสูตรศพนะคะ
ของคุณแตงโมนิดานะคะ

เป็นเรื่องที่น่าเศร้านะคะเพราะว่า ทุกคนเนี่ยอยากจะให้มีปฏิหารเกิดขึ้น
แต่ท้ายที่สุดแล้วตลอดการค้นหาตลอดการภาวนาก็ไม่เกิดขึ้น
ไม่ไม่มีปฏิหารนะคะค่ะคุณวิมลวันค่ะ
คุณแม่ได้เดินทางมากับใครทราบไหมคะ
มองในขณะนี้ก็เดินทางมากับทางญาติญาตินะคะ
แล้ว มีกลุ่ม เพื่อนมา ด้วยบ้างไหมคะ กลุ่มเพื่อนที่อยู่บนเรือลำเดียวกันนะคะ แต่ว่าไม่ได้มีการ พูดคุยกับ สื่อมวลชน
คุณวิมลวันได้เห็นบ้างไหมคะ อ่าเท่าที่สังเกตยังไม่เห็นนะคะ
ยังไม่มีเพื่อนที่อยู่บนเรือด้วยกัน อืมค่ะ คือตอนนี้เจ้าหน้าที่เขา
พยายามกันพื้นที่อยู่ส่วนหนึ่งใช่ไหมคะไม่ให้สื่อมวลชนเข้าไปเพราะว่า
จะได้ไม่ไปขัดขวาง ใช่แล้วค่ะตอนนี้กำลังกันพื้นที่
เนื่องจากว่าจะต้องใช้พื้นที่ในการชนะสูตร พลิกศพ
แล้วก็ให้ญาติเนี่ยมายืนยันว่าเป็นคุณแตงโมนิดาจริงนะคะ
ก็กันสื่อมวลชนออกมาจากพื้นที่ทั้งหมดเลย คุณวิมลวันคะถามอีกทีนึงแล้วกันเนอะ
ตกลงแล้วจุดที่ไปพบศพของคุณแตงโมเนี่ยอยู่บริเวณตรงไหนบ้างคะ
กลางแม่น้ำเลยหรือเปล่าคะหรือว่ายังไงเอ่ย อยู่ไม่ไกลจากท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งค่ะ
แล้วก็อยู่ไม่ไกลจากจุดที่แจ้งว่าตก อืม อ๋อ แล้วก็อยู่ตรงกลางของแม่น้ำเจ้าพระยาด้วย ไว้ก่อนหน้านี้นี่
ก็เป็นพิกัดที่ถูกต้องถูกไหมคะเป็นพิกัดที่ใกล้เคียงค่ะ
ไม่ใช่พิกัดที่ถูกต้องเพราะเจ้าหน้าที่บอกว่าจุดตกจริงจริงเนี่ย
ทางเพื่อนเองเนี่ยก็จำไม่ได้
ค่ะก็เท่ากับว่าตอนนี้คือปฏิบัติการค้นหายุติลงแล้วเพราะว่าเราเจอร่างเรียบร้อยแล้วแล้ว
ใช่ค่ะเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสิบสองนาทีที่มีการนำเอาร่างของคุณแตงโมนิดาเนี่ยนะคะ
เข้ามาที่บริเวณท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง
ซึ่งตอนแรกทุกคนยังไม่มั่นใจนะคะว่าเป็นร่างของคุณแตงโมนิดาหรือไม่
แต่พี่ชายออกมายืนยันว่าจดจำได้ทั้งหมดนะคะว่าเป็นคุณแตงโมนิดาแน่นอนค่ะ
ค่ะทีนี้การดำเนินการต่อจากนี้คุณวิมลวันทราบไหมคะ
ว่าเจ้าหน้าที่จะมีการนำศพไปชนสูตรที่นิติเวศที่ไหนคะ
คุณวิมลวันคะ คุณวิมลวันได้ได้ยินไหมคะ
ตอนนี้ทุกคนต่างรายงานข่าวเพราะว่าข่าวเรื่องนี้ต้องยอมรับว่าประเทศไทยคนไทยคือติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดจริงๆ
ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องเศร้านะคะที่ ที่ที่ เกิดขึ้น รถรถเข็นค่ะ เปิดเปิดทางรถเข็นเปิดตรงกลางเปิดตรงกลาง เราก็จะให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศไปตลอดนะคะซึ่ง เป็นบรรยากาศสดๆที่เกิดขึ้นณเวลานี้นะคะอยู่ที่ท่าเรือพิบูลสงครามนั่นเอง ค่ะอ่า ค่ะเป็นท่าเรือพิบูล
สงครามหนึ่งจังหวัดนนทบุรีนะ คะก็จุดที่พบศพก็คือใกล้เคียงกับจุดพิกัดที่เจ้า หน้าที่กำลังค้นหากันก่อนหน้านี้แหละ แต่ว่าไม่พบเลยจริงๆจนกระทั่งอยู่ๆก็ พบร่างอะนะคะค่ะ เออใช่ค่ะ